รอบสุดท้ายที่ไทยเป็นเจ้าภาพเดือนมกราคมปีหน้านี้นะคะ
ก็จะมีกำหนดการจับสลากแบ่งสายวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ค่ะ

ก็เลยทาบทามไปที่อานนท์อมรเลิศศักดิ์
ให้รับหน้าที่ในการจับสลากทีมทั้งหมดให้เข้าไปอยู่ในสาย
ซึ่งตอนนี้ก็รอการยืนยันจากเจ้าตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งในการจับสลากค่ะทีมไทยในฐานะเจ้าภาพ
ก็เดินทางไปตรวจสอบสนามช้างอารีน่าที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
เพื่อเตรียมใช้เป็นหนึ่งในทางเลือกสนามที่จะมาทดแทนสนามสมโภชเจ็ดร้อยปี
โดยนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมยูเนเต็ดก็เผยนะคะว่า
ซึ่งก็คาดว่าหากปรับปรุงจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือน
แทนที่สนามสมโพธิเจ็ดร้อยปีนะคะ
ส่วนไทยลีกวันนี้มีแข่งขันกันสามคู่นะคะ